ดใหม่ให้เยอะ

ก็อยากจะลองแบบย้อนยุคอะไรบ้างอะไรอย่าง งี้ อ้าวถาม ถูกไหม ไม่ ได้เตรียมคำ ตอบ ก็ นี่ค่ะจะ ย้อนยุค คืออะไรคะ ย้อนยังไงย้อนตรงไหนอะ เหมือนเขากำลัง คิดหมวกเขากำลังคิดหมวกแบบนี้ไหม
ตอนนี้ หมวกแบบเนี้ยหมวกแบบเนี้ยเขากำลัง ใช่กำลังมีเทรน
แบบนี้หมวกอะไรหมวกเบเล่อย่างเงี้ย เออประมาณอย่างเงี้ยเหมือนเขากำลังแบบฮิตอยู่ช่วงเนี้ยแล้วก็ต้องเป็นลายอย่างเงี้ย วันนี้ไม่มีอะไรทำคือมาเร็วแล้วก็
เพราะกลัวรถติดทุกคนกลัวรถติดมาก ติด มากมากคุณแม่ ติดมาก เลยแหละ ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยทำทำตัวเอง นะครับงั้นเดี๋ยวไป
ดูเรื่องแรกนะครับเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องของพลทหาร
ท่านหนึ่งนะครับพลทหารคชาหรือว่าพลทหารเข้มนะครับไปถูกรุ่นพี่ซึ่งเป็นพลทหารรุ่นพี่สามคนนะครับ
ซ้อมนะครับที่ที่ลบบุรีนะฮะล่าสุดนะครับทางพลโทมนชัยยิ้มอยู่นะครับผู้บัญชาการภูมิครับ
กับนายทหารพระธรรมนูลได้นำตัวสามพลทหารรุ่นพี่เนี่ย
ไปกราบขอเข้ามาพ่อแม่ของทางพลทหารคชาแล้ว

การดำเนินการทางวินัยได้สั่งลงโทษพลทหารทั้งสามคน
รวมถึงในสิบเวรที่กำกับดูแลกำกับพลทหารเหล่านั้นอยู่ด้วย
ส่วนโทษทางอาญาเป็นคดีทำร้ายร่างกาย
จึงได้พาครอบครัวนะครับไปดำเนินการร้องทุกข์กล่าวโทษ
ว่าพลทหารทั้งสามนายได้สารภาพว่าเป็นผู้กระทำผิดจริง
โดยเป็นการทะเลาะวิวาดกันระหว่างพลทหารด้วยกันเอง
สิ่งที่ดำเนินการที่ผ่านมานะครับ
ยืนยันว่าไม่ได้ปกปิดการกระทำของผู้ใต้บังคับบัญชา
แต่เราทำตามกฎหมายทุกอย่างในฐานะที่ผมเป็นภูมิครับกองพันธุ์
ก็ต้องยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับว่าดูแลลูกน้องไม่ดีนะครับ
ทีนี้เนี่ยสังคมก็ตั้งประเด็นคำถามขึ้นมาอันหนึ่งนะฮะบอกว่า
บอกว่าเป็นการทะเลาะวิวาดกันระหว่างพลทหารด้วยกันเอง
แต่เท่าที่มีข่าวออกมาในตอนแรกเลย

หมายความว่าถูกลงโทษ
จริงแล้วเนี่ยคำว่าถูกซ่อมมันไม่มีแล้ว
มันเลิกไปแล้วไม่ได้ใช้ไม่มีไม่มีนโยบายแบบนี้กันแล้ว
เพราะฉะนั้นอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นการมีเรื่องกันเอง

แต่ถึงยังไงก็ตามแต่คนที่ทำก็ผิดอยู่ดี
แต่ถามทางคุณแม่ของทางผู้บาดเจ็บ
ของทางน้องเข้มเนี่ยนะครับก็บอกว่า

ตอนที่ทำโทษน้องเนี่ยคือให้เอาหัวเนี่ยปักลงพื้น นะฮะ อืม
แล้วก็ตัวยืนเอามือไขว้หลังเอาหัวปักลงพื้นใหม่
ถ้าเกิดว่าเมื่อยแล้วเซหลุดเมื่อไหร่เตะเข้าชายโครง

จนกระทั่งหนักแล้วก็ต้องพาส่งโรงพยาบาล
น้องเนี่ยนะฮะจริงแล้วเนี่ยหัวใจหยุดเต้นตอนตีสองของเช้าวันที่ยี่สิบสอง
แล้วพอหลังจากนั้นทางหมอก็ได้มีการโทรศัพท์

ซึ่งตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่ของน้องอยู่ที่จังหวัดชนบุรี
แต่ตัวน้องอยู่ที่ลบบุรีอยู่แยกกันนะครับ
ปรากฏว่าคุณแม่เลยต้องรีบเดินทางจากชนบุรีเนี่ยไปที่ลบบุรี
แล้วก็บอกให้หมอเนี่ยทำยังไงก็ได้ยื้อชีวิตให้ได้
ตั้งแต่คืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด เข้า ยี่สิบสอง แล้ว
ปรากฏว่าคุณหมอเนี่ยก็พยายามช่วยน้องจนกระทั่งน้องเนี่ย

เมื่อวานนี้นะครับผมได้มีการพูดคุยกับทางคุณแม่นะครับของทางน้องเนี่ย
ก็บอกขึ้นมาบอกว่าตอนนี้สัญญาเริ่มดีขึ้นเหมือนกัน
เพราะว่าได้มีการทดลองนะฮะเอาเครื่องช่วยหายใจออก
น้องหายใจเองได้ นะครับแล้วก็มีการกระดิกขาเองได้นะครับ
แล้วก็สิ่งที่คุณแม่เป็นกังวลใจมากที่สุดก็คือว่า
ทางผอโรงพยาบาลนะครับกับทางคุณหมอรวมถึงทาง ผู้พันนะฮะ
ก็ได้มีการยืนยันนะครับว่า จะนำตัวหมอจากทางโรงพยาบาลที่กรุงเทพเนี่ย
ลงไปช่วยน้องเพราะตอนแรกคุณแม่เนี่ยอยากจะย้ายน้องเนี่ยมาที่กรุงเทพ
แต่คุณหมอก็ยืนยันว่าอย่าเลย
คือถ้าเกิดมาเนี่ยอันตรายมากน้องอาจจะเสียชีวิตกลางทางก็ได้
คุณแม่ก็เชื่อคุณหมอนะครับก็เลยต้องรอดูว่าณตอนนี้จะเป็นยังไง
แต่รู้สึกว่าจะมีการนำตัวคุณหมอจากกรุงเทพเนี่ยไปรักษาแล้ว นะครับอืม

ส่วนทางด้านภรรยาของทางน้องเข้มหรือพลทหารเข้ม
ก็มีลูกตอนนี้๑คนอายุสองขวบ
แล้วก็มีอยู่ในท้องอีกห้าเดือนอีกหนึ่งคนนะครับ
มีการพูดคุยกันต่อนะว่าเคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นไหม
เขาก็บอกนะครับว่าจริงแล้วมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเหมือนกัน
เคยมีครั้งหนึ่งน้องเคยได้กลับมาที่บ้านสิบวัน
วันรุ่งขึ้นถึงจะกลับเข้าค่าย

ก่อนเข้ากรมวันหนึ่งเนี่ยรุ่นพี่เนี่ยไม่ทราบเป็นกลุ่มนี้หรือเปล่า
แต่มีความมีความเป็นไปได้จะเป็นกลุ่มนี้ทั้งสามคนเนี่ย
โทรศัพท์มาแล้ววีดีโอคอลหา
ตอนนั้นเข้มนั่งอยู่กับพ่อด้วย

รุ่นพี่ต้องการให้กลับเข้ากรมวันนี้เลย
ต้องเข้าพรุ่งนี้นะบอกไม่ได้ให้เข้าวันนี้
ปรากฏเข้มก็บอกว่าพี่ครับผมตอนนี้ไปไม่ได้จริง
ขอไปพรุ่งนี้แล้วกันนะครับตามกำหนดเดิมที่ทางกรมให้เข้าไป

วิดพื้นเดี๋ยวนี้เลยให้กูเห็นในเนี่ยวิดีโอคอลเดี๋ยวนี้

เขาไม่กล้าเขารู้สึกเขาอายพ่อเขาเพราะพ่อเขานั่งอยู่
จนสุดท้ายคุณพ่อต้องลุกเดินหนีออกไปข้างนอก

แล้วคุณพ่อรู้สึกว่าเขาทนไม่ได้ที่ลูกชายก็ถูกทำแบบนี้

เข้มยอมทำหรือไม่ยอมทำ
แต่ในกรณีที่ว่าถูกทำร้ายร่างกายเคยมีมาก่อนไหม

เคยถูกเตะเคยถูกซ้อมอย่างนี้เหมือนกันแต่อันนั้นเขาทำผิดจริง
เพราะว่าเขาเอาโทรศัพท์มือถือโทรศัพท์ไปหาลูกสาวเขา
คือลูกสาวเขาแบบคงคิดถึงกันอะเขาเพิ่งจะเกณฑ์อาหารเข้าไปสองปีถูกไหม
เข้าไปในเครื่องแบบช่วงปีแรกก็เลยเอาโทรศัพท์ไปโทรแล้วถูกจับได้
ก็เลยถูกซ่อมไปครั้งหนึ่งแล้วแต่ว่าก็ไม่ได้รุนแรงขนาดนี้
อาการคืบหน้าก็อย่างที่บอกนะครับว่าคุณหมอก็ยังยืนยันว่า
ยังไม่ได้พ้นขีดอันตรายนะครับแต่ก็มีสัญญาณที่ดีขึ้น
ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับ

ซึ่งทางครอบครัวนะครับวันนี้ก็ได้มีการเดินทางไปถึงจุดที่น้องเนี่ยถูกซ่อมหรือถูกทำร้ายร่างกายนะผมก็จะไม่ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดีระหว่างซ่อมหรือทำร้ายร่างกายตอนนี้เพราะว่า สับสนไปหมดแล้ว อืมค่ะ
ไปถึงเนี่ยนะฮะทางพ่อแม่นะฮะแล้วก็ทางญาติพี่น้องของทางเข้มเนี่ยเขาก็ไปเหมือนกับเรียกขวัญ นะฮะบอกว่าให้เข้มเนี่ยกลับมาเถอะกลับมา อยู่กับพ่อแม่นะกลับไปอยู่กับลูกเมียลูกรออยู่คือเขาบอกว่าคนที่ได้ยินเนี่ยสลดใจกันหมดเลย กับสิ่งที่แบบมันเกิดขึ้นแล้วก็สิ่งที่แมอืมอืม่พ่อหรือครอบครัวเนี่ยพยายามเรียก
น้องเนี่ยให้กลับมาอยู่กับเขาเนี่ยแหละฮะโฉมหน้าของสามคนนี้ข้างล่างเนี่ยนะครับ ดูดิฮะ คือที่สำคัญที่สุดในสิ่งที่เขากระทำลงไปรู้ไหมครับว่าเหตุผลคืออะไร

หมั่นไส้ที่หล่อกว่า

สุดท้ายต้องมานั่งก้มกราบแบบนี้แล้วมันพอเหรอ

ของพ่อของลูกเขา
ซึ่งวันนี้ไม่รู้จะกลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม

สมองไม่ทำงานนี่คือยังคือคือณวันนี้

วันนี้เราอาจต้องบอกอย่างนี้เลยว่าน้องไตวายนะฮะ

แล้วก็อาการที่น้องหลับไปและทำให้สมองบวม
คือน้องเนี่ยหัวใจหยุดเต้นไป

ปั๊มเกือบครึ่งชั่วโมงน้องถึงกลับขึ้นมา
เพราะฉะนั้นแน่นอนครับว่าสมอง

ก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไง
อันนี้ก็ต้องไปดูต่อไปนะครับ
มาอีกหนึ่งข่าวค่ะก็เป็นเรื่องของพญาตัวตืด
ใครที่ชอบกินอาหารสุกดิบต้องระวังเรื่องนี้เลยค่ะ
แล้วก็ข้อความบอกว่าแฟนเป็นคนชอบกินของสุกดิบ
ต่อมาก็มีอาการปวดท้องน้อยแล้วก็คันบริเวณรูทวาร
พร้อมกับถ่ายออกมาเป็นพญาติกว่าสิบรอบ

หลังจากพบแพทย์แพทย์ก็ได้ตรวจอาการ
แล้วก็พบว่าเป็นพญาติตัวตืดเหมือนที่เราเห็นด้านหลังเนี่ยนะคะ
ทางด้านนางพงพรครองญาติรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอ่างทอง
นี่เหรอมันยาวจริง ถามจริง

เนี่ยพี่พยาธิ นี่ลากออก

เขาบอกว่าอย่างนี้ปกติพญาติตัวตืดที่พบเจอ
จะเป็นพญาติตัวตืดหมูตัวตืดวัวตัวตืดควาย

ที่ผ่านมาเคยพบเจอพญาติชนิดนี้อาศัยอยู่ในลำไส้คน
มีความยาวถึงสิบห้าเมตรค่ะพี่
แล้วก็พญาติชนิดนี้สามารถขยายพันธุ์ได้ในร่างกายคน
จะฝังตัวในลำไส้นอกจากนี้เนี่ยนะคะ
ก็ยังเคลื่อนไหวไปอยู่ตามส่วนต่างของร่างกายได้ด้วย
แล้วก็สามารถเป็นอันตรายถึงชีวิตได้
ถ้าไปอยู่บริเวณสมองก็จะไปกดเส้นประสาท
สาเหตุของการที่มีพญาตัวตื่นในร่างกาย
เกิดจากการดื่มน้ำที่ไม่สะอาด

เนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อควายที่ปรุงไม่สุก
อย่างเช่นแหนมล่าพวกก้อยทั้งหลายนี่แหละค่ะ
สำหรับตัวอ่อนของพญาติตัวตืดก็จะพบในเนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อควาย
ก็จะมีลักษณะเหมือนเม็ดสาคูค่ะ
แล้วก็ส่วนการป้องกันก็คือง่ายเลย

อาหารทุกชนิดที่ปรุงจากเนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อควาย

ดื่มน้ำก็ต้องดื่มน้ำที่สะอาด
ต้องล้างมือทุกครั้งที่มีการรับประทานอาหาร
โดยเฉพาะเวลาที่เราจะไปซื้อพวกเนื้อสัตว์มาทำอาหาร

ว่าถ้ามีลักษณะเหมือนเม็ดสาคูฝังอยู่ในเนื้อมันเนี่ย
ให้ทิ้งทันทีไม่ควรนำรับประทานแล้วนะคะ

ทางการแพทย์ก็มีตัวยาที่สามารถรักษาพญาติตัวตืดได้
โดยตัวยาจะไปทำลายผิวนอกของพญาติค่ะ
แล้วก็ทำให้พญาติเป็นอัมพาต

ยกเว้นในกรณีที่พบว่าพญาตัวตืดเข้าไปแพร่กระจายในสมองแล้ว

เมื่อกี้มีคนส่งไลน์เข้ามา บอกเดินทางปลอดภัยนะ บอกว่า

อาจจะแบบว่าเดินทางกลับบ้านเดินทางปลอดภัยนะ

แต่ก็งงนะบอกเดินทางปลอดภัยนะไอ้บอกใคร

หรือบอกมดดำหรือเปล่าเดินทางไปสวงสวรรค์อย่างปลอด
ใครนะ หรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า เขาอาจจะตั้งใจบอกใครสักคนหรือเปล่า
อะไรอย่างนี้ ดูอยู่ แฟนอาจจะดูอยู่

ยาวมากนะ เออทำไมมันยาวได้ขนาดนั้น

ทีเดียวเชียวอุดมศุกร์นะตอนนี้ฝนตกแรงมาก
เมื่อกี้ที่มาก็ตกหนักมากเอาละค่ะออกมาแถลงข่าวแล้วนะคะ

เมื่อวานผมไปเยี่ยมมาด้วย เดี๋ยวเล่าให้ฟังพี่อ่านไปก่อน เออเป็นยังไงบ้าง โอเคนะคะ
ก็หลังจากที่ได้วูบกลางกองถ่ายละครด้วยโรคเส้นเลือดในสมองตีบ
ตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา
ตอนนี้คุณอ๊อฟก็ได้รับการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลได้เก้าวันแล้ว
โดยมีการอัปเดตคุณอ๊อฟกันในวันนี้เลยล่ะค่ะ
โดยทางครอบครัวของวชิระบรรจงนี้นะคะ
เขาก็ได้ออกมาแถลงข่าวการป่วยของอ๊อฟเรียบร้อยแล้วนะคะ
ผู้แถลงข่าวคนแรกก็คือรองศาสตราจารย์นายแพทย์สมศักดิ์
เขากล่าวว่าวันนี้ก็เป็นวันที่เราได้มีโอกาสแถลงข่าว
เพื่อที่จะอัปเดตรายละเอียดในการดูแลรักษา คุณพงษ์พัฒน์วัชรบรรจง
ซึ่งก็หลังจากที่ได้ประเมินอาการเบื้องต้นของคุณอ๊อฟแล้ว
เราก็พบว่ามีอาการแขนแล้วก็ขาทางด้านขวาอ่อนแรง
แล้วก็ซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้นะคุณอ๊อฟเนี่ยทำงานหนัก
หรือว่ามีอาการความดันแต่ก็ยังถือว่าอยู่ในระดับปานกลาง
ดังนั้นทีมแพทย์ก็จึงทำการวินิจฉัยต่อไป
ด้วยการใช้วิธีการเอ็กซาเรย์คอมพิวเตอร์หลอดเลือดสมอง
รวมไปจนถึงตรวจการเอ็กซาเรย์คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหลอดเลือดสมอง
โดยการพบว่ารักษาคุณอ๊อฟนั้นค่อยดีขึ้นอาการ
แล้วก็ทีมแพทย์ก็ได้เล็งเห็นแล้วว่าอยากให้คุณอ๊อฟได้พักผ่อน
เพื่อที่จะทำการรักษาตัวในห้องพิเศษอีกสักระยะหนึ่ง
ส่วนเรื่องของการออกจากโรงพยาบาลนั้น
ก็คงจะต้องคาดคณีไม่ได้ว่าจะรักษาคุณอ๊อฟเนี่ยนะคะ
จะพัฒนาไปจนถึงจุดไหน
แล้วก็ตอนนี้ออฟเองเขาก็ไม่สามารถที่จะเดินตามปกติได้
แล้วก็การทำกายภาพก็ต้องใช้เครื่องมือช่วย
คุณแดงเขาก็กล่าวไว้ด้วยนะคะว่าส่วนเรื่องงานที่ค้างเอาไว้เนี่ยนะคะ

อยู่กับพี่อ๊อฟคือตอนนี้ลูกสาวจะไปทำงานกับพี่อ๊อฟตั้งแต่เริ่มต้นกองเปิดจนถึง นั่นเลยค่ะทั้งวัน
เพราะฉะนั้นเขาอยู่ในเหตุการณ์ตลอด
ทีนี้จากที่เขาเล่าเนี่ยก็ เดินไปกำกับนอน

เขาก็บ่นกับทางทีมงานที่อยู่รอบตัว
เขาบอกว่าขาเขาไม่ค่อยมีแรง

แต่เขาก็ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรว่ามันจะเป็นอะไรที่บานปลายอะไรอย่างเงี้ย
เป็นความโชคดีนะคะที่อู๋ธนากรวันนั้นเข้าไปแต่เช้าทัน
รับทันด้วยน้องทีมงานอีกคนหนึ่งซึ่งตัวใหญ่พอสมควร
ก็เอาเขามานั่งที่เก้าอี้แล้วเขาก็แผละลงไปเลยอย่างนี้

แล้วบีก็บอกว่าอย่างนั้นเราไปหาหมอดีกว่า

ก้าวไม่ขึ้นคือคือขึ้นขาเดียว
นั่นหมายความว่าซีกขวาของเขาอ่อนแรงมาก
คุณหมอก็เหมือนรู้เลย
ก็คือไม่ทำประวัติไม่ได้ใดทั้งสิ้นฉีดยาทันที

หมายถึงว่าไม่ได้เหมือนไม่ได้รับยา
ก็เลยแนะนำว่าให้เข้าโรงพยาบาลใหญ่ก่อนดีกว่า

ดังนั้นงานที่คุณอ๊อฟเขาทำเอาไว้
ก็มีโปรแกรมที่จะต้องแบบว่า

ไม่ใช่มีโปรแกรมที่จะต้องแบบว่าเสร็จแล้วก็ต้องออนแอร์

อันนี้ก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่าคุณอู๋ธนากรเขาก็ดูแลอยู่ด้วย
แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยอ๊อฟกับอู๋เนี่ยเขาก็พูดคุยเนี่ยทำการบ้านกันมาหมด

ใช่ดังนั้นเนี่ยถ้ามุติคุณอ๊อฟไม่อยู่เนี่ยอูเนี่ยก็จัดการได้หมดทุกอย่างเลยทีเดียว
ลูกเขาก็สามารถช่วยได้ด้วย
แต่เมื่อวานนี้ผมไปเยี่ยมคุณอ๊อฟพงพัฒน์มานะฮะ
ก็อาการดีขึ้นมากใบหน้าสดใส
แถมยังมีการแกล้งคุยเล่นกันนะครับ
แต่ว่าแกก็ยังพูดไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่
ทางด้านขวาก็ยังมีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงอยู่นะครับ
แล้วก็คุณหมอได้มีการให้ทำกายภาพ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาบอกว่าคนที่มาด้วยโรคหรืออาการแบบนี้เนี่ย
เวลาที่ทำกายภาพเวลายืนขึ้นนะฮะเวลายืนขึ้นเนี่ย

หรืออาจจะล้มจะเซแต่คุณอ๊อฟยืนได้เลย
เพราะฉะนั้นก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
อาจจะต้องใช้การรักษาโดยการที่ทำกายภาพ

แต่ยังไงก็เชื่อว่าไม่น่าจะมีอะไรที่มันร้ายแรงนะครับ
เพราะว่าก็ต้องให้ยากันไปนะครับ

แบบว่าในคลิปอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย
ด้วยวิธีการเทคโนโลยีอันใหม่ล่าสุดอย่างนั้น

อันนี้ไม่รู้ ก็น่าจะใช้ได้บางกรณีที่อาจจะยังแบบเป็นนิดหน่อยยังไม่ได้เกิด ไม่ไม่
ไปทำให้ไขมันที่มันไปอุดตันเนี่ยตามตามหลอดเลือดเนี่ย
ไปซ่อมันแล้วมีการดูดออกมาด้วย

ต้องลองดูเนอะ ไม่รู้นะแต่ว่า
ต้องเตือนคุณผู้ชมด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครมีอาการอย่างเช่นแบบว่าแขนขาอ่อนแรง
พูดไม่ชัดพูดไม่คล่องหรือพูดติดขัด
หรือว่ามีอาการที่เรียกว่าปากเบี้ยว
ต้องรีบไปหาคุณหมอเลยหน้าใบหน้าเบี้ยวอะไรอย่างนี้นะครับ
ไปหาคุณหมอเลยนะครับเพราะว่ามันเริ่มมีอาการที่จะบอก
อันนั้นเรียกว่าเป็นแบบเฉียบพลันเลยนะครับ

ดูแลตัวเองด้วยวิธีการรับประทาน

ความดันโลหิต

อันนี้ก็ไม่รู้เขาคาดกันว่าน่าจะไร้สติหรือเปล่า
เขาบอกว่าอาจจะมีการเกี่ยวกับยาเสพติด

ดี๋ยวกลับมา อันนี้ไม่ชอบ กำลังเล่ากำลังเล่า
ข่าวให้ฟังพอดี อัปเดตให้ฟังเลยเนี่ยดูสิ กำลังเมาส์เรื่องเนร
ที่ถูกหลวงตาอดีตหลวงตาตีนะ
เสียชีวิตแล้วน่าสงสารมากเลยแล้วคุณแม่ก็บอกว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาเรื่องถึงที่สุดเขาเรียกว่าไม่โอโหสิ
แต่ว่าก็ให้ทางกฎแห่งกรรมเป็นคนดำเนินไปเองก็คือให้หลวงตาอดีตหลวงตา ติดคุกไปรับกรรมต่อ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือทางทางแม่เนี่ยไม่เชื่อว่าที่หลวงตาตีเนรหรือทำร้ายเนร
เนื่องมาจากเนรด่าแม่หลวงตานะแต่เขาเชื่อว่า เนรไปลักหรือขโมยบุหรี่ของหลวงตาเป็นซองๆนะ ไปเผาทิ้ง

โถเนรก็เป็นห่วงสุขภาพหลวงตาไง
น่าจะโกรธอดีตหลวงตาน่าจะโกรธ
เขาเอาหัวกระแทกกับโต๊ะ เอากระมังใส่น้ำแล้วก็จับหัวกดน้ำ เนี่ยค่ะ
แล้วก็เอาไม้เนี่ยเอาไม้เหมือนกับคล้ายแบบไม้ไผ่ไม้เกาหลังไม้อะไรอย่างนี้
อะไรที่เกี่ยวกับหัวเนี่ย
แต่แกก็บอกแกก็ยอมรับนะแต่ว่าแกไม่ขอโทษพ่อแม่นะ
แกบอกแกไม่ขอโทษพ่อแม่เพราะแกรู้อยู่แล้ว
บอกว่าพ่อแม่ก็จะรู้อยู่แล้วว่าเนรเนี่ยดื้อว่างั้น
ดื้อแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ต้องทำขนาดนี้เนาะ พูดกัน

ดูข่าวนี้ค่ะหนุ่มอินเดียถูกสาวขายบริการขู่ทวงค่าตัว
ปรากฏว่าถอยหลังถอยไปถอยมาตกมาเลยจากตึกชั้นหก
เมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาค่ะร้อยตำรวจเอกสุธินบำรุงจิตนะคะ
ก็อยู่ที่สพเมืองพัทยาจังหวัดชนบุรี
รับแจ้งเหตุมีนักท่องเที่ยวพลัดตกจากที่สูงได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ
เหตุเกิดภายในซอยพัทยากลาง สิบสี่ นะคะอำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
หลังรับแจ้งก็ประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างบริบูรณ์ทำ
ไปที่เมืองพัทยาก็รีบไปตรวจสอบเลย
ที่เกิดเหตุก็พบผู้บาดเจ็บ
ทราบชื่อก็คือมิสเตอร์ชาลิสมาลิมัยโมฮานอายุ สามสิบเก้า ปีนะคะสัญชาติอินเดีย
พลัดตกจากชั้นที่หกแล้วก็ไปฟาดกับต้นไม้ก่อนจะตกมากระแทกพื้นได้รับบาดเจ็บสาหัสเลย
สอบถามกลุ่มเพื่อนชาวอินเดียก็บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยก่อนเกิดเหตุได้ไปรับกลุ่มสาวขายบริการมา
โดยกลุ่มสาวได้พยายามคาดคันที่จะเอาเงินค่าตัวกับผู้บาดเจ็บ
แต่ว่าผู้บาดเจ็บเนี่ยกลัวแล้วก็เลยถอยหนีถอยไปเรื่อย

หลังจากเกิดเหตุก็รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือนะคะ
เรื่องต้นทางเจ้าหน้าที่ก็ไปสืบสวนสอบปากคำกลุ่มผู้หญิงไทยห้าคนนี้อย่างละเอียดเลย
คือแต่ละคนเนี่ยยังให้การปฏิเสธทุกกรณี
โดยอ้างว่านักท่องเที่ยวพลัดตกลงมาเอง
ทางเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ปักใจเชื่อ
ก็คือควบคุมตัวทั้งหมดห้าคน
กลุ่มนักท่องเที่ยวแล้วก็กลุ่มหญิงไทยเอาไว้สอบปากคำอีกทีหนึ่ง
ส่วนผู้บาดเจ็บนั้นก็อยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดนะคะ
หากว่าอาการดีขึ้นเมื่อไหร่ทางเจ้าหน้าที่ก็จะต้องไปสอบสวนหาข้อเท็จจริงกับผู้บาดเจ็บต่อไป
หมายถึงว่าเขามีพลังแบบทุกเอามาใจมาใจมา
คนอันนี้ก็อาจจะถอยแล้วไม่ได้ตั้งใจไหม

มาอีกที่หนึ่งนะฮะที่โฮจิมินคุณผู้ชมครับ

นี่เป็นคลิปนะครับ
คนหนึ่งเป็นผู้ชายนะฮะ
เขาเดินอยู่บนถนนนะครับแล้วก็ผมยาวนะ

แล้วก็มีไฟติดอยู่บนหัว
ไฟเนี่ยลามจนกระทั่งมาถึงใบหน้าของเขาเลยนะครับ
ปรากฏว่าที่เห็นอยู่เนี่ยจะสังเกตได้ว่าเขาจะกระโดดโรดเต้นไปมานะฮะ
เหมือนกับชิวไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนไม่เจ็บไม่ป่วย
เนี่ยนะฮะ มีชาวเน็ตก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันนะครับว่า
สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นไปได้ไหมว่าชายคนนี้เนี่ย
จะมีอาการจิตหลอนทางสมอง หรือว่าจะมีเรื่องของยาเสพติดที่มาเกี่ยวข้อง
ทำให้มีไฟติดบนหัวติดบนใบหน้าแล้วไม่รู้สึกเจ็บ

คือนอกจากไฟลุกบนหัวนี่คือเสื้อผ้าเขาไม่ได้ใส่ด้วยไง
ถูกต้องเนี่ยนะครับบางคนก็มีการไปแซวกันนะครับบอกว่า

เนี่ยนะฮะ เออ
เขาบอกว่าดวงตาเนี่ยก็ยังเปิดอยู่ปกตินะแล้วก็มองไปกระโดดเหมือนแบบ
ลามมาที่หน้าก็ยังไม่รู้สึกอะไรอย่างนี้
เรื่องนี้เกิดขึ้นที่โฮ จิมินห์นะครับ โฮ จิมินห์ แล้วมันจบ ไงเนี่ย
ไม่ทราบเหมือนกันแหล่งข่าวไม่ได้มีการแจ้งแจ้งต่อนะครับ
แต่ว่าเขาบอกเปลวไฟเนี่ยสูงขึ้นมาประมาณยี่สิบเซน
ยังไงมันจบยังไงทุกอย่างมันก็ต้องไหม้เบิร์นหมดเลยอะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ใบหน้าของเขาสังเกตดี

เออเหมือนเขาไม่รู้สึกว่ามันร้อนอะ

มันต้องเจ็บปวดถูกไหม องค์บ้าอะไรเราไม่ หรือเหมือนเราเหมือนองค์ลงมาคะ ไม่น่าจะใช่ผมว่าเขาน่าจะมีอาการทางขอโทษนะอาการทางประสาท
หรือว่าเป็นเกี่ยวกับจิตเวทอะไรอย่างนี้
เหมือนอย่างเราโดนแทงก็ไม่เจ็บไงเพราะองค์ลงอยู่
ไม่รู้อะ แต่นี่คือมันเป็นไฟไง โอ้ my

เป็นแผล เออแต่ว่าอันนี้คือไฟอะคือไฟคือ
มันก็ต้องไหม้หมดนะ มันก็กระโดดไปกระโดดมาแต่เขาไม่ได้แบบลงไปนอนดิ้น
ไม่ใช่นะมือก็แบบ แล้วคนแถวนั้นยังไง
เขาก็มองเมื่อกี้เห็นมอเตอร์ไซค์ขับผ่านก็ปิ้น

ด้วยความที่สับเพล่าของตัวเองเท่านั้นเองที่ทำกับตัวเองนะฮะ
ก็มีเว็บไซต์หนึ่งที่อันนี้ที่เซี่ยงไฮเมื่อกี้เวียดนามใช่ไหม
อันนี้เซี่ยงไฮก็มณฑลสารซี
ก็มีชายคนหนึ่งเขาเรียกแท็กซี่เพื่อที่จะกลับบ้าน
ก็พอเรียกแท็กซี่กลับบ้านเสร็จปั๊บ
ซี่ก็มาส่งถึงบ้านเรียบร้อยเลยนะ
แล้วก็บอกค่าใช้จ่ายว่าทั้งหมดเท่าไหร่นะ
ซึ่งก็เวลาเขาจ่ายเงินที่เมืองจีน
ก็คือหมายถึงว่าใช้โทรศัพท์แชทใส่เข้าไป
ชันเลย แอปพลิเคชันนู่นนี่นั่นต่างนานา
ก็แค่ประมาณ ยี่สิบ หยวนเท่านั้นเอง
หยวนนี่ก็ตกอยู่สักประมาณเก้าสิบห้าบาท
แต่ตอนนี้เนี่ยคนจ่ายตังค์เนี่ยนะดันเมาไง

คุณแม่ต้องทำเมา ยี่สิบแล้วไง ยี่สิบยี่สิบ

สามตัว แล้วก็เป็นสองหมื่นหยวน จ่ายเขาไปซะสองหมื่น

หมื่นห้าพันแปดร้อย บาทนะคะ
ก็กลับเข้าบ้านสบายมากเลย
กลับไปถึงบ้านพอเข้าไปถึงบ้าน

จนกระทั่งแบบว่าเอกใจหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างก็ไม่รู้
ก็ลองมาเช็คดูว่าไอ้สิ่งที่ตัวเองโอนเงินเข้าไปเนี่ยมันเป็นยังไง
ไอ้ยา ทำมามังตั้งยี่ยี่สอง หมื่นอย่างเงี้ยล่ะ ยังไง สอง หมื่น หยวนสองหมื่นหยวน
ไม่ไล่เลี่ยวจาก เก้าสิบห้า บาทกลายเป็น เก้าหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท
อีก็เลยรีบโทรไปหาแบบว่าคนที่เป็นคนขับรถแท็กซี่
โทรไปเลยบอกว่าเฮ้ยไม่ได้เนี่ยฉันจ่ายเงินเกินไปแล้วเนี่ย

คืนนะ แต่คืนมาแค่ คืนเท่าไหร่คะ

ผมก็เป็นทหารเก่ารู้ดีว่าระบบมันแย่แค่ไหน
อันนี้คือเราไม่แน่นนะเขาส่งบอกนะ

รู้รู้อยู่

ไม่เสร็จแล้วเนี่ยก็คืนนะ
แต่คืนมาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หยวนเท่านั้นเอง

สองพันเจ็ดร้อย บาทอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกอีก แปดพันเก้าร้อย หยวนอีกก็ไม่คืน

เออบอกเฮ้ยทำไมถึงไม่คืนล่ะ

ก็เลยไปตามเอาอย่างนี้นะว่าทำไมไม่คืน
อ้าวอ้วนนึกว่าลื้อให้ทิพย์
ทิปอะไรขนาดนางว่าแหมนี่ก็
สูงมากจริง

บอกว่ามันจะต้องโอนไปในนี้ก็โอนไปแล้ว

ในในแอปพลิเคชันของอัวเนี่ยนะ
ถูกทางหนี้สินที่ธนาคารเนี่ยดูดเงิน ไปอีก

โดยการดูดเงินพลึดไปเลยทันที
ดูดไปแล้วอ้วนเลยคืนแค่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหยวน ไอ้คนก็บอกว่าเอ้าไม่อย่างนี้เลือทำอย่างนี้ก็ไม่ได้สินั่นน่ะไม่ได้แล้วทำไงก็เถียงไปเถียงมาเอางี้แล้วกัน อัว ชอบตลก
คิดว่าเรียกตำรวจมาแล้วนะอัวคิดว่าลื้อทิพย์อัว เปลี่ยนเรื่องไปทันทีเรื่องราว
ราวนี้ก็เลยขึ้นลงขึ้นศาลกันเลยทีเดียวแล้วไม่รู้จะจบอย่างไรก็ต้อง
ตามกันเอาเองเลยเหมือนกับไอ้แก้ผ้าไฟไหม้หัว
ไม่รู้จะจบยังไงอะ เอา ช่วงหน้าโป๊ปเคลียร์ดราม่าจิ้นเบลล่าเกินงาม เอออันนี้ก็โอ้ยปวดหัวเหมือนกัน เดี๋ยวกลับมาครับ
เอาคุณแม่ม้าเคลียร์เลยค่ะ กันเลยดีกว่า คือทั้งสองคนเนี่ยเขาก็เอ่อคือ พอเขาเล่นละครเรื่องนั้นเนี่ย ทำไม
แล้วมันก็จะเห็นชัดเจนว่าแบบมันช่างแบบว่า เหมาะสมเข้ากันจังอะไรอย่างนี้ มากมายเลย
งี้เดี๋ยวผมบอกให้ฟังก่อนเมื่อวานนี้นะฮะได้มีการอ่านเรื่องของทางเบลล่าเขาพูดถึงโป๊ไปแล้วนะครับ
เขาก็บอกมาบอกว่าเขาไม่ได้อะไรเลยนะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือเขาแค่เคมีตรงกันเท่านั้นเอง
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเขาไม่ค่อยได้เจอกันอีกด้วย นอกจากเรื่องงานถึงจะมาเจอ นะก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลยอืม ถูก
เขาว่าอย่างนั้น ใช่เดี๋ยวเวลามาเจอเรื่องงานเนี่ยเขาเนี่ยนะคือโป๊ปเนี่ยกับเบลล่าเนี่ยเขาก็จะทำเหมือนจะเหมือนตอนที่เขาเล่นละคร อืม
ก็คือแบบว่าพูดจะอ่อนหวานโรแมนติกทำนู่นนี่นั่นเหมือนในละครเลยนะแล้วบางทีก็แซวกันแรงๆก็มีเพราะว่าเขาก็สนิทสนมเป็นพี่น้องกัน
แต่ตอนนี้เนี่ยมันไม่อย่างนั้นนะ พวกแฟนคลับอะเขาก็ไม่พอใจ ว่าทำไมต้องเล่นกันถึงขนาดนั้น ทำไม ทำไมเกิดขึ้น
หมายถึงแฟนคลับจิ้นไม่ใช่เหรอคะตอนนี้เลิกเลิกแล้วเหรอ
แฟนคลับไม่เขาก็รู้ใช่ไหมว่าเบลล่าเขามีฟงมีแฟนเป็นเวียใช่ป่ะดังนั้นเนี่ยพอมาทำอย่างเงี้ยเขาก็แบบว่าไม่พอใจทำไมจะต้องไปทำอะไรอย่างนี้
ประมาณนั้นไม่เห็นต้องเยอะขนาดนี้เลย โป๊ปก็เลยบอกว่าก็ไม่เห็นเป็นไรหรอกครับเพราะว่าผมเองนี่ผมก็คือจริงๆแล้ว ผมก็ทำตามหน้าที่ทำงานน่ะแค่นั้นเองไม่ได้คิดอะไรใดๆทั้งสิ้นเลย อืมอืม
โป๊ปเขาตอบดีนะอ๋อ ไม่เป็นไรหรอก ครับ เพราะ ว่าผมเนี่ยนะคะก็มาจากการที่ไม่เคยมีแฟนคลับเลย ก็เป็นคนตอบคำถามดีทุกครั้ง อืม โอ้
แล้วถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งเนี่ยนะผมจะไม่มีเลยก็คงจะไม่เป็นไร เออ วันหนึ่งเนี่ยนะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะมันก็จะเป็นแบบว่าเหมือนกับแบบว่าผ่านมาแล้วก็คือผ่านไป โอ้โหตอบโคตรดีเลยนะ
ถึงจะไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นหรือว่าจะไม่พอใจอะไรเนี่ยจริงต่อไปแฟนคลับมันก็จะจางลงไปเองเท่านั้นเอง
ซึ่งก็จริงส่วนนี้นะผมก็จะบอกว่าผมจะไม่ว่าอะไรเลยเพราะว่าจะปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ
โป๊ปก็พูดอย่างเงี้ยน่ารักมากนะ แล้วเนี้ยเราก็ถามว่าแล้วงี้ว่าเบลล่าเนี่ยเขาจะว่ายังไงบอกเหมือนกันครับ คือเราสองคนเนี่ยไม่ได้คิดอะไรในลักษณะแบบนี้เลย อืมน่ารัก
ดังนั้นเนี่ยก็อยากจะบอกกับแฟนคลับว่าจริงแล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็คือการแสดงอะเนาะเราอย่าไปอินอะไรกับมันหรือว่าเราอย่าไปมีความรู้สึกว่าแบบ
อ้ายโกรธจังเลยหนูหรือแบบว่าไม่พอใจในสิ่งที่เขา แบบว่าทำให้คุณจำเอาไว้นะวันนี้เนี่ยนะคุณเห็นเขาเนี่ยนะเป็นในลักษณะแบบนี้ครั้งหนึ่งคุณชื่นชม อืม
ถ้าสมมุติว่าเขาทำอะไรมาในลักษณะที่แบบว่าขัดหูขัดตาคุณก็เลิกไม่ชื่นชมแต่จำไว้อย่างหนึ่งนะวันหนึ่งคุณก็จะแบบว่าไม่ชื่นชมเขาละ
ก็เหมือนกับดาราทั่วๆไปอะนึกออกมาวันหนึ่งเอาทำไมคุณเลิกชื่นชมเขาไปแล้วล่ะแล้วก็ไปเปลี่ยนชื่นชมคนอื่น ต่อไป ของอย่างเงี้ยนะผ่านมาผ่านไปคุณจำไว้นะเราอยู่ในวงการอย่างเงี้ยเขาเรียกเมืองมายาเนาะ คนอื่น
มันก็จะต้องเป็นการแสดงนั่นแหละแค่นั้นแหละ
มาอีกข่าวหนึ่งของคุณกึ้งเฉลิมชัยนะคะ ก็ยืนยันให้ฟังอีกสักครั้งหนึ่งหลังจากถูกเมาว่าคุณแมทพิรณีเนี่ยไปนั่งรอที่ทำงาน เพราะก่อนหน้านี้มีข่าวออกมานะคะ
เขาเรียกว่าเป็นนุ่มโสดที่มีเสน่ห์มากๆตอนนี้สำหรับคุณกึ้งเฉลิมชัยซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าตัวก็มีข่าวกับดาราสาวชื่อดังเนี่ยหลายคนเลยทีเดียว
แต่ก็เป็นแค่ข่าวลือเพราะว่าคุณกึ้งเขายังโสดเหมือนเดิมค่ะ
ล่าสุดก็มีโอกาสไปเจอคุณกึ้งก็เลยไปถามเรื่องงานเรื่องหัวใจเพราะว่ามีคนตาดีเนี่ยไปเห็นว่าคุณแมทภีรนีเนี่ยไปนั่งเฝ้าคุณกึ้งที่ทำงานจริงหรือเปล่านะคะ
เรื่องแมทภีรนีย์ล่ะมีคนเห็นแมทไปนั่งรอเราที่ทำงาน ไม่มีนะครับไม่มีอย่าให้น้องเขาเสียชื่อเพราะผมเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยแค่เรื่องงานครับไม่มีอะไรแบบนั้นตั้งแต่ทานข้าวกับกลุ่มเขาเนี่ยก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย
ตัดแมทไปเลยใช่ไหมไม่ใช่แน่นอน น้องเขาเป็นคนน่ารักครับ ผมทำงานเยอะ ตอนนี้เนี่ยก็ไม่รู้จะมีใครเอาผมหรือเปล่า แล้วผมก็ไม่ได้โฟกัสเรื่องนี้ด้วย ผมโฟกัสเรื่องงานเป็นส่วนใหญ่นะคะ
ล่าสุดเห็นบอกว่าอยากจีบคุณอ้ำแต่ก็ไม่กล้าจีบเพราะว่ากลัวจะเสียเพื่อนก่อนหน้านี้มีข่าวนี้ แวบๆเนี่ยแหละค่ะไม่นะครับเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแล้วผมให้ความสำคัญกับการเป็นเพื่อน อืม
ก่อนหน้านี้หลาย ๆ คนก็มีลุ้นมีภาพไปกินข้าวด้วยกันสองคนจับคู่ให้ต่างคนเนี่ยต่างโสดด้วยกัน เรารู้จักกันนานแล้วครับ จริง ๆ ก็ไม่อยากจะมีข่าวกับผู้หญิงคนไหน ไม่อยากให้เขามีชื่อพาดพิงกับผม ผมมาเกรงใจแล้วก็อยากจะให้เกียรติทุกคนไม่อยากจะ mention ถึงใคร และถ้าสมมุติว่าผมมีใครจริง ๆ เนี่ย ผมจะมาบอกเองดีกว่าเกรงใจ

ที่ยังหาวันหย่ากันไม่ได้เลยแม้กระทั่งคุณแอฟเองจะออกมาบอกนะครับว่าพร้อมเสมอนะฮะที่จะจบเรื่องดังกล่าวรอแค่ว่าฝ่ายชายเนี่ยจะส่งสัญญาณมาเมื่อไหร่เท่านั้นเอง งานนี้นะครับมีข่าวลือออกมา เกี่ยวกับสงกรานต์นะครับบอกว่าไม่เคยจ่ายค่าเลี้ยงดูน้องปีใหม่เลยปล่อยให้สาวแอฟเนี่ยดูแลทุกอย่างด้วยตัวเอง เอืม พี่วงพี่วง พราะเหตุนี้จึงทำให้ปู่
ไม่เคยมาพูดเรื่องนี้เลยนะ ใช่ไม่เคยพูดแสดงแสดงเขียนข่าว เรื่องนี้มาเกี่ยวล่ะอะไรอย่างเงี้ย แสดงว่ามันมาจากข่าว เออแสดงว่ามาจากข่าวที่เขียนกันเองมาจากกระแสข่าวกันเองก็เลยอยากจะให้ช่วยแบบ
เวลาจะเขียนข่าวอะไรก็ต้องระวังสักนิดนึง
นั่งเทียน ถามไหมถามไหมเออ พี่แอฟว่ายังไง เอ้า แต่พูดไม่ได้ค่ะไม่บอก อย่าเก็บไว้เป็นเรื่องดี อันนั้นประตูนะคุณ
ออกไปข้างรอข้างนอกกับแม่ คุณออกไปรอ คุณออกไปรอข้างนอกกับแม่ฝนตกตกแล้วก็ออกไปยืนกลางฝนเลยก็ได้นะแองจี้ ผ่าคุณเลยนะ พูดทำไม ไม่บอกค่ะ ไม่บอกขึ้นมาเขาแต่เขาพูดออกโทร

เดี๋ยวอยากให้พี่แอฟตอบเพราะเดี๋ยวคนก็ไปถามพี่แอฟอยู่ดีอะไรอย่างนี้
เขาก็ตอบหนูแบบลอยเร็ว

หนูก็ประสานความคิดไม่ทันเอ๊ะมันเป็นความหมายแบบไหน

รู้แน่เลย บอกไม่ได้ค่ะคุณผู้ชม

นิดนึงก็ได้ตอนนี้เขาก็ไปป้วนเปี้ยนอยู่แถวราชประสงค์แล้ว

วันนี้เขาก็เปิดตัวแล้วคุณแม่เขาก็ขับรถไปไหนด้วยกัน

หมายความว่าไงก็กับอีตามบาลอนบาแลนด์อะไรนั่น
ไม่จะไปพูดอย่างนั้นไม่ได้ก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่เขาเขา

ไม่ใช่หลอด ไม่ใช่ กระดก

พรุ่งนี้วันหยุดนะเสาร์อาทิตย์เดี๋ยวเจอกันใหม่วันจันทร์
แล้วเดี๋ยวมาเมาส์กันต่อนะครับ วันนี้ไป